ข่าวใหญ่มากนะครับเพราะว่าผู้การจังหวัดชนบุรีเนี่ย
เมื่อคืนลงพื้นที่ในการบุกไปตรวจสอบเองเลยนะครับ
เพราะว่ามันมีการเปิดเป็นบ่อนการพนันภายในโรงแรมแห่งหนึ่งคุณผู้ชมฮะ
หลอกลวงนักท่องเที่ยวชาวอินเดียบอกว่าบ้านเราเนี่ยการพนันถูกกฎหมาย
ชาวอินเดียใครอยากมาเที่ยวบ้านเราเอาไปดูสถานที่ท่องเที่ยว
แล้วกลางค่ำกลางคืนมาดูโชว์มาเล่นการพนันกัน
เสรีคุณผู้ชมฮะเมื่อคืนตำรวจเป็นร้อย
บุกไปจับนักพนันชาวอินเดียได้เป็นร้อยเหมือนกันนะครับ

มาหมดแล้ว สวัสดีครับ นั่งลงนั่งลงนั่งลง
นี่แหละฮะตำรวจล้อมไว้หมดแล้วนั่งลงนั่งลง
แล้วคุณผู้ชมข้างในชาวอินเดียทั้งนั้นเลยฮะ
เป็นนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาบ้านเรามาท่องเที่ยวทั่วไป
และที่สำคัญพอกลางค่ำกลางคืนรวมตัวกันในการเล่นการพนันนะฮะ
ภาพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนเที่ยงคืนยี่สิบนาทีเมื่อคืนนี้
พนันซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวอินเดียอย่างที่เห็นในภาพนะฮะ
ต้องยอมจำนวนให้ตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
บุกเข้ามารวบคาโรงแรมแห่งหนึ่ง
บนถนนพระตำหนักตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีนะครับ
เพราะตำรวจสืบทราบว่ามีการลักลอบเล่นการพนันใหญ่ที่นี่
มีการเล่นการพนันโป๊เกอร์
ถ่ายทอดสดออนไลน์ไปยังประเทศอินเดียด้วยนะครับ
ตำรวจเข้าตรวจสอบโอ้โหคุณ
พบภาพนี้หลักฐานชัดเจนจากกล้องวงจรปิด
นี่ตั้งโต๊ะเล่นเลยนะคุณนะอันนี้คือเป็นบ่อนแท้เลยนะ

เออนะครับขณะที่นักพนันกำลังเล่นพนันบาคาร่า
ตามโต๊ะต่างในห้องประชุมของโรงแรม
ซึ่งโรงแรมแห่งนี้เป็นโรงแรมระดับสี่ดาว
มีห้องพักสามร้อยห้องนะครับ
วินาทีตำรวจเข้าบุกจับเนี่ยก็ชุลมุนวุ่นวายแล้วฮะ
แต่สุดท้ายตำรวจคุมสถานการณ์ไว้ได้
จับนักพนันชาวอินเดียทั้งชายและหญิงรวม แปดสิบสี่ คน

แรงงานชาวเมียนมาอีกสี่คนฮะ
แรงงานชาวเมียนมาก็คือถูกว่าจ้างให้มาดูแลนะครับ
แล้วก็ยึดโต๊ะบาคาร่าสี่โต๊ะ

ชิปแลกเงินเยอะมากนะฮะหนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสอง ชิ้น
มูลค่าทั้งสิ้นเนี่ยคุณสองร้อยเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นห้าพันรูปี
คิดเป็นเงินไทยแปดสิบเจ็ดล้านบาท

เพราะตำรวจยังตรวจนับไม่หมดนะ
เดี๋ยวต้องดูคืบหน้าวันนี้ตอนเช้านะครับ
ว่าตรวจนับหมดแล้วมันมีชิปหายไปหรือเปล่า
แล้วมีโทรศัพท์มือถือ เก้าสิบสอง เครื่อง
ไพ่อีกสิบหกสำรับโน้ตบุ๊กสองเครื่อง
เครื่องนับเงินหนึ่งเครื่องแล้วก็เตาบารากูนะ
จำนวนหนึ่งตำรวจพบบัญชีเงินหมุนเวียนคุณ
หมุนเวียนอยู่ในการพนันห้าร้อยล้านรูปี
คิดเป็นเงินไทยสองร้อยล้านบาท
แล้วตอนที่ตำรวจเข้าไปเห็นบอกว่า
คือไปสืบทราบมาก่อนหน้าที่จะบุกไปแบบนี้

พอจะเข้าไปก็มีการเอาล่ามที่เป็นล่ามชาวอินเดียเข้าไปด้วย

ซึ่งผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดชนบุรี
พลตำรวจตรีกัมพลลีลาประพากรนะครับ
ก็เข้าไปบุกตรวจด้วยตัวเอง
ทีนี้สอบปากคำนางสาวสิตรานันแก้วหล่ออายุสามสิบสองปี
นี่ผู้หญิงคนนี้ที่มัดผมจุกเนี่ยนะฮะ
เธอก็เขาเรียกให้ความร่วมมือนะ
รับแบบนี้เธอมีสามีเป็นชาวอินเดียแหละครับ
กับสามีก็เลยชักชวนนักพนันชาวอินเดีย
ให้มาเล่นพนันกันที่นี่ได้แค่สองวันก่อนถูกจับนะ
โดยเหมือนลักษณะของการเชิญชวนชาวอินเดียมาท่องเที่ยวบ้านเรา
คือเตรียมที่พักและอาหารให้พร้อมสำหรับนักพนัน
ส่วนกลางวันนะฮะนักพนันเหล่านี้จะไปเที่ยวไหนก็ไปเที่ยวเองเลย
ชาวอินเดียที่มาเที่ยวเนี่ยจะไปชายหาดจะไปไหนก็ตามเนี่ย
เดินทางกันเองแต่ถ้ากลางคืนมาที่ห้องนี้นะ
โรงแรมไม่เกี่ยวพนักงานโรงแรมไม่ต้องมายุ่ง
เขาจะปิดห้องนี้ไว้เลยแล้วก็บอกเหตุผลว่าขอความเป็นส่วนตัว
และจัดพนักงานเองคุณชาวเมียนมาคอยดูแลความสะดวกนะฮะ
มีนักเต้นนะจากอินเดียมาด้วยอันนี้ว่าจ้างมา
แจกไพ่คนประจำโต๊ะพวกนี้เป็นชาวอินเดียทั้งหมด
ว่าจ้างมาจากอินเดียเช่าโรงแรมวันละแสนสองนะครับ
โรงแรมไม่มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนอุปกรณ์การเล่นพนันคุณ
เอามาจากทั้งประเทศอินเดียไอ้อุปกรณ์เล็กน้อยเนี่ย
ไพ่โป๊กเกอร์อะไรต่างนานาส่วนไอ้โต๊ะต่างเนี่ย
ไปสั่งทำแล้วก็ขึ้นรถบรรทุกขึ้นรถอะไรเนี่ย
มาจากภูเก็ตเอามาเปิดเป็นบ่อนเขาเรียกว่าบ่อนลอยนะคุณ
บ่อนเคลื่อนที่ที่โรงแรมแห่งนี้นะครับ
แล้วบอกว่าก่อนหน้านี้จ่ายสินบนไปสองล้านสี่

เพื่อไปเคลียร์หน้าเสือให้เจ้าหน้าที่ไม่ให้เจ้าหน้าที่เข้ามายุ่งนะครับ
ฟังเสียงผู้หญิงคนนี้หน่อยนะครับ
ก็มีการเล่นการพนันกันลักษณะรูปแบบนี้อยู่แล้วใช่ไหมครับ
แต่ไม่ได้จัดแบบนี้นะคะแต่ว่าเป็นในวิลล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
ที่เราไปเที่ยวเล็กสิบคนอะไรสิบห้าคน
เราก็เราก็เลยสั่งทำโต๊ะ
ว่าลูกค้าลูกค้าบอกว่าฉันอยากได้โต๊ะแบบนี้
ลูกค้าเอารูปมาให้แล้วหนูก็ไปหาสั่งทำ
ทำใหญ่แบบนี้ที่นี่เป็นครั้งแรกค่ะ

ติดต่อกับใครที่เขาคอยมาอำนวยความสะดวกให้อีกทีหนึ่ง

หนูติดต่อคุณพาคินค่ะ
โอ้โหเนี่ยฮะผู้การจังหวัดบอกไม่เชื่อนะ
ว่าผู้หญิงคนนี้จะร่วมกับสามีทำกันแค่สองคนเท่านั้น

เพราะโอ้โหกว่าจะขนโต๊ะขนโต๊ะมาโรงแรมอุปกรณ์อุปกรณ์

คือกลางดึกเราตีซะคือวันที่หนึ่งเนี่ยแหละ
เช้าของวันนี้แล้วจริงแล้ว
เขาบอกว่ากลุ่มนักท่องเที่ยวชาวอินเดียกลุ่มนี้

กำหนดกลับของเขาก็คือวันนี้นะคะ

แบบนี้นะคะสืบสวนเนี่ยเบื้องต้นยอมรับแบบนี้ว่าคนที่ชวนมาเล่นพนัน
อ้างว่าก็ประเทศไทยมีการให้เล่นพนันแบบถูกกฎหมาย
อันนี้น่ากลัวนะไปโปรโมทไปโฆษณาเขาไว้แบบนี้
ใช่นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้เขาก็เลยเกิดการหลงเชื่อนะคะ
ที่สำคัญเขาเดินทางมาเนี่ยเขาต้องมีการเปิดเครดิตด้วยนะ
สร้างเครดิตให้ตัวเองก่อนเพื่อที่จะเพราะเป็นลักษณะของการแลกชิป เงินที่เป็นการสร้างเครดิตแลกชิปมาเนี่ยเขาบอกว่าสูงถึง สิบสี่ ล้านรูปี ถ้าตีเป็นเงินไทยสัก หก ล้านบาท ใช่ครับ ใช่ฮะ
คือบางคนเปิดเครดิตไว้แบบนี้เพื่อเล่นพนันคุณ
หลายล้านนะ ต่อคนนะ นี่แล้วคนอื่นๆที่เขาเปิดเครดิตไว้เนี่ย ใช่ อืม

นี่ดูดิรายละเอียดเขียนมาแบบนี้เลยนะ
ผู้การจังหวัดชนบุรีท่านก็บอกแบบนี้ว่า
เชื่อเชื่อว่าโรงแรมอาจจะมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือเปล่า
แต่อย่างไรก็ตามเดี๋ยวจะรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดเพิ่มเติม
ต้องขยายผลเพราะไม่เชื่อว่าทำกันแค่สองผัวเมีย
แล้วต้องไปขยายผลถึงตัวคนที่ทางด้านของหญิงรายนี้เนี่ย
อ้างว่ามีคนรับเงินไปเพื่อเคลียร์ให้กับเจ้าหน้าที่
นายพาคินนายเอกเนี่ยนะที่อ้างไว้แบบนี้นะครับ
เอาเงินไปเคลียร์เจ้าหน้าที่นะฮะเอาไปเคลียร์หน้าเสือเอาไว้นะครับ
ล่าสุดนะฮะเช้าวันนี้ตำรวจเข้าอายัดและตรวจยึดของกลาง
พร้อมกับคัดแยกนักพนันคนแจกไพ่อย่างที่บอก
แจกไพ่มาจากอินเดียเลยนะ ส่งตรงมาเลยนะ ค่ะ
รวมถึงผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในคดีนี้ทั้งหมด
แจ้งข้อหาร่วมกันจัดให้มีการเล่นการพนันไว้ก่อน
ส่วนนักพนันที่เป็นชาวอินเดียที่อ้างว่าต้องเดินทางกลับประเทศวันนี้
ตำรวจอยู่ในขั้นตอนการดำเนินคดีในความผิดที่เกิดขึ้น
จึงทำให้ทั้งหมดไม่สามารถเดินทางออกจากประเทศไทยได้
ขณะที่วันนี้ผู้สิทธิ์ข่าวพยายามสอบถามผู้บริหารโรงแรมถึงเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ว่าทางผู้บริหารโรงแรมปฏิเสธที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ
ทีนี้ผู้การจังหวัดบอกว่าอันนี้ต้องขยายผลคุณ
ขยายผลไม่รู้ว่ามีบ่อนเคลื่อนที่บ่อนอะไรแบบนี้ไปจัดที่อื่นอีกหรือไม่
นี่ขณะกลางเมืองพัทยาจับได้หนึ่งแล้วนะ

ต้องขยายผลและทีนี้ก็ต้องดูนะว่าตำรวจในพื้นที่เนี่ยจะโดนเด้งหรือเปล่า

คดีใหญ่ต้องตามกันต่อนะครับ ใช่